ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนโสดซิง
สะดุดตาใครบางคนที่ทำงานหรือกิจกรรมจิตอาสาร่วมกัน
แม้จะเป็นสัมพันธ์ชั่วคราวก็ยังดี
คนมีคู่ให้ระวังมือที่สามหรือทะเลาะกันจนรักร้าว
สุขภาพระวังมีอาการหลงลืมจนทำให้พลาดท่าเสียหาย
หงุดหงิดใจร้อนทำให้เจ็บตัว
ระวังอุบัติเหตุในอาคารบ้านเรือนขับขี่ยวดยานพาหนะ
การเงินมีเกณฑ์ได้โชคลาภถูกรางวัลใหญ่ได้ของรางวัล

การงานจะขัดแย้งทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีม
เจ้านายลูกน้องได้ง่ายรู้สึกว่างานหนักขึ้น
ต้องทำหลายอย่างเวลาเดียวกันเพื่อให้เสร็จตามเป้าหมาย

ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์